คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะก่อนที่จะให้ไปดูภาพตอนที่

คนร้ายก่อเหตุแบบไม่น่าให้อภัยจริงค่ะ
ข่มขืนแม่ลูกอ่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการผู้เสียหายอายุแค่สิบแปด
ครับ อ่า มีลูกอายุสองเดือน คนร้ายเข้าไปที่บ้านเขาแล้วอ้างว่า
เนี่ยเป็นเพื่อนพ่อ ขอเข้าไปชาร์จแบตหน่อย อะไรยังไง เออ
ก็ให้เข้าไปสุดท้ายคนร้ายไปคว้ามีดในบ้านนะคะ
เอามาจี้คอเธอและบังคับข่มขืนเธอข่มขืนต่อหน้าลูกน้อยอายุสองเดือนอะ
อ่าเนี่ยพฤติกรรมของคนร้ายค่ะสุดท้ายจับคนร้ายได้นะคะ
ไปจับได้ที่ฉะเชิงเศร้าแล้วไปดูประวัติคนร้ายเนี่ยนะคุณผู้ชม
ประวัติโชคโชนมากและคงไม่ต้องอธิบายว่าญาติแฟนของผู้เสียหาย
พอเห็นหน้าคนร้ายแล้วเขาจะทำอะไรนะคะ
ออกไป ออกไป

เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ ออกไปก่อนถ้า
นี่ค่ะสพแสนภูดาตค่ะ

นายเพียรพัฒน์ปิดตังเสโนอายุยี่สิบสองปีหรือในเม่น
ผู้ต้องหาข่มขืนแม่ลูกอ่อนนะคะ

อย่างที่เห็นภาพญาติของผู้เสียหายตรงปรีเข้าไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบกันตัวออกไป
แฟนนุ่มของผู้เสียหายก็โกรธแค้นมาก
ก็เป็นภาพชุลมุนเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ออกไปก่อนนะออกไปจากห้องสอบสวนก่อนนะเข้าใจว่าโกรธแค้น

จะไปทำร้ายเขามันก็ไม่ได้อีก
เดี๋ยวตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนในส่วนของผู้ต้องหาเองนี่นะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้คดียาวเป็นหางว่าวคุณผู้ชม
ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์หลายคันมาก
ทำอนาจารย์เด็กคมขืน
ทั้งในพื้นที่ฉะเชิงเซาสมุทรปราการชนบุรีค่ะ
หนึ่งในญาติของผู้เสียหายที่แบบโอ้โหปรีเข้าไป
นะไปทำร้ายในเม่นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
เขาบอกเลยว่าคือเขาโมโหมากจริง
โมโหกับสิ่งที่ในเม่นมาก่อเหตุกับน้องสะพ้าย
คลอดลูกเองแล้วบุกไปบ้านไปข่มขืนเขาเนี่ย
วันนี้ตำรวจก็จับในเม่นได้ในพื้นที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ตอนที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเลยค่ะ
คดีเอาคดีข่มขืนแม่ลูกอ่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าเคยก่อเหตุคดีอะไรมาบ้าง
คือในเม่นเนี่ยก่อเหตุข่มขืนแม่ลูกอ่อนวัยสิบแปดปีในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก่อเหตุเมื่อวานนะคะผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจสพสำรงใต้นะคะ
ตัวผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวานในเม่นเนี่ยเดินมาที่บ้าน
เลี้ยงลูกอยู่อะค่ะลูกสองเดือนแล้วก็อยู่กับลูกสองคน
ไปทำงานวันแรกปกติแฟนจะอยู่ด้วยทุกวัน
ในเม่นมาถึงอ้างว่าเป็นเพื่อนพ่อ พ่อให้เอาโทรศัพท์มาเสียบชาร์จแบต เป็นเพื่อนพ่อนะ
เธอก็จำไม่ได้หรอกในเม่นก็เดินเข้าไปในบ้านเลย
แล้วก็ไปหยิบมีดนะคะที่ตู้รองเท้าหน้าบ้าน
แล้วเดินไปในห้องนอนเอาแขนล็อกคอเธอนะคะ
เอามีดจี้คอเธอนะคะบังคับขืนใจและขู่ฆ่า
ในเม่นก่อเหตุต่อหน้าลูกน้อยวัยสองเดือนค่ะ
หลังก่อเหตุตำรวจบอกว่าเบาะแสชัดจากกล้องวงจรปิด
เห็นภาพในเม่นเลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยที่เกิดเหตุ
นี่ฮะภาพนี้นะคะอ๋อพอก่อเหตุเสร็จแล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ใส่เสื้อลายลายสีขาวน้ำเงินนะคะ
ก็แกะรอยจนตามจับได้อะเนี่ยกล้องทุกจุดเลย
ไล่ดูเลยว่าขี่หนีไปเส้นทางไหนยังไง

ขอชาร์จแบตหน่อยอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเออใช่ไม่ใช่ยังไงเขาก็เลย
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อนะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะ จริงค่ะ
แล้วในเม่นว่ายังไงรู้ไหมพอจับได้นะคะ ก็รับสารภาพ ครับ อ่า
บอกว่าก่อนหน้าที่จะไปข่มขืนแม่ลูกอ่อน ไปก่อเหตุลักทรัพย์มาก่อน ครับ
ไปรักทรัพย์มาแล้ว อ่า ไปลักทรัพย์มาก่อน แล้วไปขายได้เงินมาซื้อยาเสพติดมาเสพ
อ่า เสพยาเสร็จมีอารมณ์ทางเพศ อ่าในเม่นพูดเลยว่าถ้าผมเจอเด็กผู้หญิง
ครับ โอ้โห ก็จะทำอนาจารย์ข่มขืน ถ้าผมเจอคนมีอายุ ตั้งใจไปโกนอีกนิด ครับ
ก็จะชิงทรัพย์ พูดแบบนี้ค่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
ก็คือจะทำทีเข้าไปคุยเหมือนกับแม่ลูกอ่อนทำเป็นอ้างว่ารู้จักคนนั้น
รู้จักคนนี้รู้จักคนในครอบครัวอยู่แถวบ้านอย่างนั้นอย่างนี้
อ้างไปเรื่อย บอกว่าก็เมาอะก็เสพยาเสพติดอะ
ขอโทษผู้เสียหายขอโทษเขาเนี่ย
เราตั้งใจไปก่อเหตุนี้เลยหรือเปล่าครับ ทำไมครับผม มีอะไรจะพูดไหมครับ
อยากขอโทษน้องเขายังไงบ้างไหมครับอยากขอโทษครับอ่า
ขอโทษว่าไงครับ ผิดไปจริงครับ ทำไมเราถึงตั้งใจไปที่บ้านน้องเขาอะครับ
บอกว่าผิดไปจริง ขอโทษแค่นี้
จริงคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไล่นะว่าในเม่นคนนี้แสบขนาดไหนนะ
ทีมข่าวไปคุยกับสามีของผู้เสียหายนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ครับ
ภรรยามาบอกว่าเนี่ยในเม่นผู้ก่อเหตุคนนี้บอกว่าเป็นเพื่อนพ่อขอเอาโทรศัพท์มือถือมาชาร์จหน่อย
ภรรยาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรไงฮะก็นั่งเลี้ยงลูกอยู่ลูกเพิ่งสองเดือนในเม่นล็อกคอเอามีดจี้เลย
บอกว่า ยอมจะให้เงินสองพันนะถ้ายอม ห้ามบอกใครนะไม่อย่างนั้นจะฆ่าให้ตาย
ผู้หญิงเขาก็กลัวสิคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะในเม่นเป็นใครมาจากไหนจะโหดร้ายโหดเยี่ยมขนาดไหน
มันมีมีดด้วยไง มันมีมีดล็อกคอแล้วเอามีดจี้ เขาก็ขัดขืนไม่ไหวอะ สุดท้ายนะคะพอในเม่นก่อเหตุแล้วหนีไปเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะ อืม
เขาก็แจ้งความจนตำรวจจับตัวได้สามีของผู้เสียหายบอกว่าผมต้องไปดูหน้าต้องไปดูหน้าคนร้ายที่พฤติกรรมมันขนาดเนี้ยทำได้แม้กระทั่งแม่ลูกอ่อนที่เขากำลังเลี้ยงลูกน้อยอายุแค่สองเดือนนะคะ

ฆ่ามึงขู่ฆ่าแฟนผมอีก

เกี่ยวอะพี่ ขนาดแฟนเราก็ยังมีลูก ใช่พี่

คุณผู้ชมคะมาดูประวัติของในเม่นผู้ก่อเหตุค่ะ ครับ
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเอาแค่สองสัปดาห์ก่อนนะคะ
เริ่มตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนกระทำอนาจารย์เด็กหญิงและทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
คืนวันที่สิบสามพฤศจิกายนลักรถจักรยานยนต์แถวแถวพระประแดง
เที่ยงคืนสิบห้าพฤศจิกายนพยายามชิงรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่อำเภอบางปะกงและเที่ยงวันเดียวกัน
ชิงโทรศัพท์มือถือในพื้นที่ตำบลเทพราชจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เช้าวันถัดไปสิบหกพฤศจิกายนไปลักรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าแล้วก็ไปออกอุบาย
ขอเปลี่ยนรถกับผู้เสียหาย พอ บ่ายโมงก็ไปลักโทรศัพท์มือถือ
ที่ร้านอาหารตามสั่งในอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ดูเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็ก่อหลายเหตุนะ โอ้โห
ห้าทุ่มสิบเจ็ดพฤศจิกายนลักรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่ตำบลลาดขวางฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ไปหลอกขอความช่วยเหลือเขาแล้วก็เอารถไปอย่างนี้
สิบแปดพฤศจิกายนก็เนี่ยค่ะข่มขืนแม่ลูกอ่อนในพื้นที่
จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ลักรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
ในพื้นที่ตลาดนินจาจังหวัดชนบุรีจนตำรวจตามจับตัวมาได้
คุณผู้ชมนี่สองสัปดาห์นะคะ โอ้โห
นี่ก่อเหตุในช่วงสองสัปดาห์ดูสิคะแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง
มันไม่หยุดพักหายใจหายคอในการก่อความเลวเลยนะฮะเนี่ย
โอ้โหมันจะอะไรจะขนาดนี้นี่มันเสพติดความ
ไม่เข้าใจค่ะอันนี้ไม่เข้าใจมาก โอ้นี่ตำรวจจับได้นี่ชาวบ้านบอกยกมือท่วมหัวเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะติด
อย่างจุดนี้เนี่ยคือที่ฉะเชิงเซานะครับ
ฉะเชิงเซาเนี่ยหนึ่งในนั้นคือจุดที่ในเม่น ไปกระทำอนาจารย์เด็กอายุสิบสามปี

วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับทำร้ายเด็กด้วยนะ
บีบคอนะครับจนบาดเจ็บนะครับแล้วก็กระทำอนาจารย์เขา
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะนี่ฮะช่วงนี้ฮะที่ทำแผนเนี่ยครับ
โดยที่ถอดกางเกงของเด็กผู้หญิงเออถอดกระโปรงตอนตัด ตากผ้า เด็กหญิงอายุสิบสาม
มากระทำอาจารย์ที่นี่ อ่านอน มากระทำอาจารย์อนาจารย์ตรงนี้
โดยที่ถอดกางเกงของเด็กผู้หญิงถอดกระโปรงเด็กผู้หญิง
แล้วก็ช่วยตัวเองจนสำเร็จความไข้ มีการบีบคอ
ทำร้ายด้วยการบีบคอเพราะเด็กตัวเล็กเขาผอมเล็ก
เสร็จเหล็กก็ออกไป จากนั้นคุมไปต่อครับ
ตรงจุดนี้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ป้าประเสริฐนี่ฮะ
คุณป้าก็มาดูหน้าผู้ต้องหาด้วยบ้านพักอยู่ที่
ซึ่งก็ลักเขามานั่นแหละ ลักเขามาจากสมุทรปราการนะครับ
แล้วมาชิงทรัพย์ป้าประเสริฐนะฮะ ดูระหว่างทำแผนนะฮะ
กับสิ่งที่ทำไปเดี๋ยวท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนะ
เหตุผลที่เราทำเพราะอะไรเหตุผล

ยาดีดเหรอ

เออเออเออให้อยู่แล้วไป

โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงกับคนคนนี้
จริงค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกคดีหนึ่งที่คนคนนี้ก่อเหตุเอาไว้
คดีชิงโทรศัพท์มือถือนะคะ
นางประเสริฐคาแก้วก็เป็นผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟัง
ช่วงเที่ยงสิบห้าพฤศจิกายนนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
ในเม่นขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็บอกว่าขอหลบตำรวจหน่อยชักปืนออกมาขู่จะเอาเงิน
เธอก็บอกไม่มีหรอกเงินแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ในเม่นเนี่ยนะคะเอาปืนตบหน้าเลยค่ะ
ที่ไปคุกข่าวขอโทษป้าเมื่อกี้คือเอาปืนตบหน้าเข้าไปแล้ว
แล้วก็เอาโทรศัพท์ไป ถึงมารู้ว่าในเม่นก่อเหตุแบบนี้คือหลายครั้งมากอะค่ะ
เขาก็มายกมือไหว้เขาบอกว่าขอหลบตำรวจสักสิบนาที
ก็บอกเอาหลบที่ ไปหลบเอาทำไมไปทำอะไรมา
เขาบอกเนี่ยมันมีกันฆ่ากันตายอยู่หน้าวัดเหมือนว่าอย่างนี้
ก็มีปืนมานะไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอมเราก็ไม่รู้
แต่ก็ว่ามาขู่ว่ามีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
ป้าก็ร้องมาร้องมันก็ไอ้นี่ไงมันก็มาตบหน้าสองทีไม่ให้ร้อง
แล้วก็เอาโทรศัพท์ไป อืม คุณผู้ชมคะ โอ้โห
พลตำรวจรีชาคริสสวัสดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
แถลงผลการจับกลุ่มในเม่นนะคะครับ
เบื้องต้นสรุปแล้วเนี่ยก่อเหตุทั้งหมดสิบเอ็ดคดี อื้อหือ
ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาสมุทรปราการชนบุรี
แบ่งเป็นคดีลักทรัพย์แปดคดี คดีเกี่ยวกับเพศสามคดี
มีประวัติเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในเม่นถูกจับข้อหารักทรัพย์
ถูกจำคุกสี่ปีครึ่งเพิ่งออกมาจากเรือนจำ
เมื่อวันที่สิบสิงหาคมแล้วก็มาก่อเหตุอีกอ่าสำหรับการจับกลุ่มเนี่ยค่ะ
ชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าในเม่นไปก่อเหตุลักษัพในจังหวัดชนบุรี
แล้วกลับเข้ามาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาอีกครั้ง
เพื่อมาหาแฟนสาวครับก็เลยโดนรวบตัว
แจ้งข้อหานะคะโอ้โหหลายข้อหาค่ะ
เรื่องของกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ
ในเม่นก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
คงไม่รู้จะปฏิเสธยังไงหลักฐานมันก็ชัดทุกคดี
ตำรวจนำตัวในเม่นเข้าห้องขังค่ะญาติของผู้เสียหาย
กรณีที่ถูกลักทรัพย์นะคะก็มาดูหน้ามาชี้ตัว
นี่ค่ะแล้วก็บอกเนี่ยรถจักรยานยนต์ของหลานสาวเนี่ยในเม่นเอาไป
นี่ค่ะก็เลยมีคนมาดำเนินการอีกหลายคดีค่ะ

คดีอาจจะแบบยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเนี่ยพอรู้ว่าในเม่นโดนจับเขาก็ทยอยกันมาไง

หวังว่ารอบนี้ตำรวจจะแจ้งข้อหาให้หนักเอาให้หลายปีหน่อยนะฮะ